มาดูกันต่อกับน้องใหม่ดาวิกานะคะ

เวดดิ้งสวยเลยก็เลยแซวค่ะ
เจ้าสาวแล้วเจ้าบ่าวอยู่ไหนล่ะคะ

ไม่แน่ใจค่ะเพราะว่ามีชาวเน็ต

รุ่นเดียวกับคุณใหม่ดาวิกามีคนเอารูปมาเทียบเคียงนะคะ

ไม่มีค่ะไม่มี

ซื้อมาตั้งนานแล้วมันไม่ใช่รถใหม่ด้วย
ไปซื้อเป็นแบบรถที่บ้านอะไรอย่างนี้ค่ะ
รถซื้อมานานมากแล้ว

ไม่ล่าสุดซื้อซื้อมานานนานแล้วด้วยค่ะ

จะต้องเปลี่ยนอีกครั้ง
เปลี่ยนกี่คันก็ได้นางรวยนะคะ
ที่สำคัญนะคะเรื่องงานก็ปังอีกค่ะ
นอกจากนะคะแบรนด์เครื่องสำอางเกาหลีจะติดต่อเธอ
ไปถ่ายเป็นพรีเซนเตอร์ที่นู่นนะคะ
ก่อนหน้านี้นะคะเธอก็ได้ไปถ่ายแบบกับ
คุณผู้ชมค่ะจริงแล้วเราก็ดูภาพตกใจคือ

ตายต่อให้สวยแค่ไหนใหม่ดาวิกาก็เอาอยู่ค่ะ

เรียกว่างานเธอเนี่ยเห็งปัง
ไปฟังว่าได้ตังค์เท่าไหร่ไปฟังเลยค่ะ

ไม่รู้นะคะ ก็ไป

ถ่าย ผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งค่ะ

ให้เราไปเป็นพรีเซนเตอร์ที่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะใช้เฉพาะในเกา
ใหม่ก็เริ่มเหมือนต่อยอดไปเรื่อยค่ะเริ่ม
จากเล่น เอ็ม วี ถ่ายแบบหรืออะไรเงี้ยค่ะก็ก็ไปเรื่อย บอกว่าได้ไปถ่ายรายการกับแฟนของจัสตินบีเบอร์ ๆใช่ค่ะใช่ อ๋ออันนั้นก็จะเป็นอีกแคมเปญหนึ่งที่ไปถ่ายไว้สักพักใหญ่ ๆ แล้วค่ะ แล้วก็เหมือนเพิ่งเพิ่งปล่อยออกมาปล่อยรูปออกมาค่ะใช่ก็เป็นงานแว่นตา
ถือว่าเธอก็ได้อยู่นะคะเวทีอินเตอร์
ว่าดาวิการาศีอะไรช่วงนี้ทำไมแบบปังปัว
มากนะคะส่วนดิฉันกับคุณอ้ำก็นะคะช่วงนี้กากบาทน่ากลัวเหลือเกิน